การทำกล่องปิดหรือกล่องแบบที่มีฝาปิดเพื่อใช้สำหรับการเก็บเครื่องประดับและของมีค่าของคนสมัยก่อนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของงานช่างสนะไทยซึ่งเป็นช่างประเภทหนึ่งในกลุ่มงานช่างสิบหมู่ที่ทำเกี่ยวกับผ้าในรูปแบบต่างๆ
เช่นการเย็บผ้า การปักผ้า โดยในสมัยรัชกาลที่ห้ามีความนิยมในการทำกล่องปิดที่มีการตกแต่ง ปักลวดลาย
ซึ่งช่างแต่ละคนก็จะออกแบบลวดลายที่มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างกันไป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย